คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่ง
คือครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้หายออกจากบ้านไป
คงจะเดินทางไปหาญาตินะตามต่างจังหวัด
และปรากฏว่าขับรถไปเขาบอกไปตั้งแต่วันอาทิตย์
วันจันทร์ก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งสุดท้ายมีคนไปบอก
เจอรถซึ่งเห็นอยู่แค่หลังคาอยู่ในน้ำซะแล้ว
ลองดูนี่หน่อยค่ะนี่แหละ โอ้ยมันจะมิดแล้วนะ
เนี่ยเห็นแต่หลังคาโผล่มาจริง

คือเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเพราะว่ามีคนเขาไปแจ้งบอก
นี้เนี่ยต้องมีคนขับรถไปจมน้ำแน่เลย
แล้วมันเห็นหลังคาโผล่อยู่แค่นี้เอง
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบก็ปรากฏว่านั่นแหละค่ะ
พยายามไปช่วยกันก็ให้กู้ภัยลากรถขึ้นมา
ด้านหน้ารถเนี่ยเห็นแน่เลยว่ากันชนหลุดแตกกระจายเลยนะคะ

ที่สำคัญน่าตกใจเพราะว่าไปเจอร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
ทราบชื่อต่อมาชื่อนายเอกชัยวรรณศรีอายุห้าสิบปี

เสียชีวิตอยู่แบบนั้นเลยคาอยู่ตรงรถนั่นแหละ
พอไปตรวจชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ย
ก็ไม่ได้เจอบาดแผลอะไรตามร่างกายนะคะ
กู้ภัยเลยต้องมีการส่งศพไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลพยาวไปชนะสูตร
ทีนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปสอบถามเบื้องต้นมาแบบนี้
คือชาวบ้านคนหาปลานี่แหละเขาเป็นคนมาเห็น
เห็นหลังคารถมันลอยปริ่มอยู่แบบนั้น
แล้วปรากฏว่าคือผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีญาติ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวตรงนี้นี่แหละ
คือเขาขับรถออกมาจากบ้านตอนกลางคืนของวันอาทิตย์
กลางคืนวันอาทิตย์คือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ
แล้วหลังจากนั้นญาติบอกติดต่อไม่ได้อีกเลย
แล้วมารู้เรื่องรู้ข่าวพอมีเจ้าหน้าที่มีคนโทรไปแจ้งบอกว่า
เช้าของวันอาทิตย์เฮ้ยไปเจอรถจมอยู่ในน้ำซะแล้ว

ตำรวจก็เลยมีการสันนิษฐานแบบนี้เบื้องต้นนะคะว่า
น่าจะขับรถเสียหลักแล้วพุ่งตกลงไปในแม่น้ำนั่นแหละค่ะ
แล้วสุดท้ายเขาคงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไง